สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากกรณีคำพิพากษาประหารชีวิต
ผู้ต้องหาชาวพม่าในคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่หาดไซรีบนเกาะพงัน
จังหวัดสุราชธานีนั้นนะคะก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ให้ทบทวนคดีนี้อีกครั้ง
รวมไปถึงมีการชุมนุมของชาวพม่าในหลายพื้นที่ด้วยค่ะ ซึ่งประเด็นเรื่องนี้นะคะ
ทางด้านของทีมโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ตั้งข้อสงสัยถึงการเคลื่อนไหว
ประท้วงของชาวพม่า เรื่องของคดีเกาะเต่านะคะ ว่าอาจจะมีเรื่องของการเมืองอยู่เบื้องหลังค่ะ
ขณะเดียวกันก็ยืนยันนะคะว่าตำรวจได้ทำการสอบสวนอย่างรอบคอบเป็นไปตามพยานและหลักฐานค่ะ
พลตำรวจเอกเดชนรงสุธิชาญบัญชาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นำทีมคณะพนักงานสอบสวนในคดีเกาะเต่า
พร้อมทีมพิสูจน์หลักฐานและแพทย์ผู้ร่วมทำคดี
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ มาชี้แจงถึงกระบวนการทำงานของคณะพนักงานสอบสวน
หลังจากที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของตำรวจ
หลังจากที่ศาลจังหวัดเกาะสมุยมีคำพิพากษาประหารชีวิตผู้ต้องหาชาวพม่าสองคน
โดยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่ากระบวนการรวบรวมพยานหลักฐาน
กระทั่งการแสวงหาข้อเท็จจริงของคณะพนักงานสอบสวนเป็นไปด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม
และได้รับการถ่วงดุลจากพนักงานอัยการ แม้จำเลยจะปฏิเสธภายหลัง
ซึ่งอายการได้ส่งสำนวนดังกล่าวกลับ
ให้พนักงานสอบสวนสอบคำให้การจำเลยอีกหลายครั้ง

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเกาะพงัน
หนึ่งในคณะพนักงานสอบสวนระบุว่า
ถ้าดูตามคำวินิจฉัยของศาล
จะเห็นได้ว่าสารไม่ได้นำคำให้การของจำเลย
มาเป็นข้อพิจารณาลงโทษประหารชีวิตชาวพม่า
แต่สารเน้นพิจารณาจากวัตถุพยาน พยานแวดล้อม
ซึ่งพบในจุดเกิดเหตุ รวมทั้งศพของผู้ตายมากกว่า
พร้อมยืนยันว่าในกระบวนการสอบสวน
พนักงานสอบสวนไม่ได้ทำร้ายร่างกายจำเลยทั้งสองคน

ขณะที่พลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุข
ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางกล่าวว่า
หลักฐานที่นำขึ้นเบิกความต่อสารนั้น
กองพิสูจน์หลักฐานได้จัดเก็บวัตถุพยานในจุดเกิดเหตุ
พร้อมกันนี้พลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมือง

ยังได้ตั้งข้อสังเกตถึงการออกมาชุมนุมประท้วงว่า
จะมีกลุ่มการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่

วอนประชาชนอย่าตกเป็นเหยื่อการกระทำ
ที่อาจจะส่ง ผล ต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ค่ะ สื่อไปยังพี่น้องประชาชนว่าอย่าตกเป็นเหยื่อของคน กลุ่มนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องก็อยากจะฝากไปถึงพี่น้อง
รวมทั้งชาวเมียนมาด้วยนะครับ ก็กรุณาอย่าตกเป็นเหยื่อของกลุ่มกลุ่มนี้ครับ เพราะเรื่องดังกล่าวคดีดังกล่าวเป็นเป็นเรื่องของปัจเจกกับบุคคลนะครับ ไม่เกี่ยวกับการเมืองครับ เมื่อไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยเป็นคดีเนี่ยกระบวนการทางศาลก็ว่ากันไปนะครับ ยังมีอีกถึงสองศาลนะครับ เพราะฉะนั้นขอวอนว่าอย่าตกเป็นเหยื่อของคนกลุ่มนี้ครับ ด้านนายสืบพงษ์ศรีพงกุลโฆษกศาล

ในการพิพากษาคดีของศาลจังหวัดเกาะสมุย

ได้พิจารณาคดีตามพยานหลักฐานในสำนวน
ขณะที่คำพิพากษาคดียังไม่สิ้นสุด

เพราะจำเลยสามารถยื่นอุทธรณคดีได้

นับจากวันที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา
และถ้าคดีจะถึงที่สุดในชั้นดีกาตามขั้นตอนของกฎหมายแล้ว
จำเลยอาจยื่นขออภัยโทษต่อไป
ซึ่งสามารถยื่นได้ตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญา
สำหรับคำชี้แจงถึงกระบวนการทำงานของตำรวจเกี่ยวกับคดีนี้